คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นการวางเพลิงหรือเปล่า
เป็นการวางเพลิงอู่ซ่อมรถ
ขณะที่เจ้าของอู่ช่วงนี้คือใกล้เทศกาลสงการ
ก็ไปต่างจังหวัดนะครับก็ทิ้งอู่ไว้

เพลิงเนี่ยเผารถจนเสียหายนะครับ
ไปห้าคันเป็นรถของลูกค้าด้วยฮะ

คุณผู้ชมฮะโอ้โห มันดับเพลิงกันไม่ได้ง่ายๆนะคุณนะ พลเมืองดีพยายามเอาทั้งสายยางฉีดน้ำไปฉีดนะเอาทั้งเครื่องฉีดใช่ค่ะ

เป็นคลิปที่พลเมืองดีผ่านมาประสบเหตุช่วยกัน
ในการนำน้ำมาดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้รถเบนท์ของลูกค้าที่จอดอยู่

แหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ในคลิปตอนแรกเห็นไหมฮะว่าพลเมืองดี
กิ่งไม้ตบไฟที่ยางล้อรถเบนท์
แต่เหมือนไฟมันปะทุขึ้นมาเลยนะฮะ

ทีนี้ไปลากสายยางมาได้ก็เอามาฉีดน้ำฮะ

เกินกว่าที่จะระงับยับยั้งไฟเอาไว้ได้นะครับ
ไฟมันก็เลยโหมไหม้รถนะฮะ
สุดท้ายเมื่อกู้ภัยเทศบาลนครคลองแหมาถึง

ได้รับความเสียหายไปทั้งหมดห้าคันนะครับ
มูลค่าความเสียหายประมาณ สี่ ล้านบาทนะครับ

และอย่างนะเป็นรถยนต์ของลูกค้า

เจ้าของอู่พาครอบครัวเดินทางไปต่างจังหวัด

และจะกลับมาถึงที่หาดใหญ่คือเช้าวันนี้

น้องเลเป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เป็นคนที่ไปเรียกชาวบ้านชาวช่อง
มาช่วยกันดับเพลิงนะครับ
เล่าให้ฟังขณะที่เธอกับแฟนขี่จักรยานยนต์

ว่ามีคนขี่ซาเล้งจอดอยู่ริมถนน

เมื่อมาถึงอู่ก็เห็นไฟกำลังลุกไหม้ล้อรถยนต์
ส่วนคนขี่ซาเล้งก็นั่งมองกองไฟอยู่บนรถล่ะคุณ
ทีนี้พวกเธอก็เลยจอดรถพร้อมกับเพื่อน

ตอนแรกวิ่งไปหากิ่งไม้มาช่วยดับไฟด้วย
จนมีพลเมืองดีอีกสองคนผ่านมา
ก็ช่วยกันหาน้ำลากสายยางมาฉีด
ระหว่างนั้นก็โทรตามรถดับเพลิงด้วย

คนขี่ซาเล้งหายไปตอนที่รถดับเพลิงมาถึงนะครับ
จะไฟไหม้แน่นอนเลยก็เลยว่าจอดพอจอดปุ๊บก็รถรถซาเล้งคันนั้นแหละเขาก็วิ่ง
เราว่าช่วยกันไปดับไฟป่าไปตอนที่

ล้อนั้นตอนแรกนั้นอยู่รู้สึกว่าอยู่แล้วก็ทีนี้เขาเอาถังดับเพลิงมาฉีด
ทีนี้ฉีดก็คือฉีดไม่ทันแล้ว
เพราะว่าเพราะว่า มะเร็ง
นี่แล้วมันยังไงมันลุกแล้วใช่มันเริ่มลามแล้ว
ใช่สามล้อพ่วงนั้นไปตั้งแต่ไปเรียกไปเรียกดับเพลิงมา
ก็คือว่าพอดับเพลิงมารู้สึกว่าเขาก็ไม่อยู่แล้ว
นี่คุณเป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกต
และความสงสัย ของน้องเขาเท่านั้นนะคุณนะ ค่ะ

ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ
เป็นอดีตผู้ที่เคยทำงานอยู่ในอู่คุณ
จริงก็คือนักศึกษาฝึกงานที่เพิ่งเรียนจบ
เคยมาฝึกงานในอู่นะครับ
แต่กลัวตำรวจยังไม่จับก็เลย
ต้องบอกรายละเอียดเป็นว่า
เป็นอะไรนะคนที่เคยทำงานอยู่ในอู่เนี่ยนะฮะ
และเขาบอกว่าคนคนนี้มีความโกรธแค้นกับเจ้าของอู่

ทีนี้มีกล้องวงจรปิดบันทึกหลักฐานไว้ได้
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะใครเป็นคนวางเพลิงจะต้องถูกจับ

เดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปนะครับ